มีอีกหนึ่งประเด็นนะคุณผู้ชมที่เราบอกไว้
หลานทรพีไม่รู้เรียกแบบนี้ได้ไหม

เมายาเสพติดคลุ้มคลั่งถ้าขาดยาเมื่อไหร่เนี่ยเอาแล้ว
ตกที่ยายแล้วค่ะยายวัยแปดสิบสองปี
เป็นโอ้โหไล่ตะคอกขู่ทำร้ายร่างกาย
ไล่ให้ยายวัยแปดสิบสองออกไปทำงาน
เอาเงินมาให้เขาเสพยาเสพติดซะดี
โอ้โหคุณผู้ชมห้าวกับยายตัวเองแบบนี้

คุณผู้ชมดู เห็นแล้วมันสลดใจเหลือเกิน

ไม่ถูก ถ้าเรียกให้มาหาขนาดนี้แล้วตำรวจต้องไปหาเขาแล้วนะคะ เออ เนี่ยค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนโพสต์คลิปไว้บอกว่าผู้ชายในคลิปเป็นหลานของยายเป็นฝาแฝดของเธอเอง
คลิปนี้พี่สาวเธอถ่ายไว้แล้วส่งมาให้ชายคนนี้ขาดยาก็เลยขู่ตะคอกไล่ยายบอกให้ไปหาเงินมาให้จะได้เอาเงินไปซื้อยาเสพติด
พฤติกรรมแบบนี้จริงเคยโดนจับไปขังคุกแล้วด้วยแล้วก็ออกมาพอออกมาก็ยังเป็นแบบเดิม
พี่น้องเนี่ยหมดหนทางตัดหางปล่อยวัดกันไปแล้วเพราะพฤติกรรมแบบนี้มันรับไม่ไหวแล้วนะคะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าถึงขั้นเอามีดไล่แทงพี่สาวด้วยซ้ำ
ทุกคนก็เลยหวาดกลัวไม่กล้าเข้าไปยุ่ง เราส่งผู้สื่อข่าวไปที่บ้านที่เกิดเหตุค่ะ
อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งสองสามทับหนึ่งที่ชุมนุมบ้านเมืองน้อยใต้ในอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ไปเจอคุณยาย คุณยายชื่อคุณยายสมบัติภูมิน้อยแกอายุแปดสิบสองปีแล้วนะคะ
เป็นยายของหลานซึ่งเป็นพลทหารชื่อพลทหารนฤเบศโสมประทุมอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
สภาพตอนที่เราไปเจอคุณยายคุณดูยายแกเนี่ยแปดสิบสองปีแล้วนะหลังก็คดงอแล้วอะ
ต้องไปหาเก็บผักอยู่ริมถนนริมคูน้ำเนี่ยค่ะเอาไปขายในตลาด
ได้เงินตกวันละร้อยสองร้อยบาท
นางนิรดายามชัยภูมิพี่สาวคนถ่ายคลิปเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่า
น้องชายพลฐานนรเบศเนี่ยติดยาแล้วก็ชอบขอเงินยายซื้อยาบ้าเสพทุกวัน
วันไหนยายไม่มีให้ก็จะทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิป
เคยไปแจ้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแล้วแจ้งสพเมืองชายภูมิให้มาจับไปแล้วครั้งหนึ่ง
จับไปได้แป๊บเดียวออกมาก็ทำอีก
พี่สาวส่งให้สำนักงานคุมประพฤติชัยภูมิแล้วก็ส่งต่อเข้าค่ายสุรนารีบำบัด
แต่เจ้าตัวไม่ยอมไปกระโดดรถหนีค่ะ
แต่ละวันเกิดวันไหนคลุ้มคลั่งขาดยาขึ้นมายายจะโดนอะไรบ้างแปดสิบสองปีจะสู้อะไรยี่สิบสามปีได้คะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้ามาดูแลหน่อยนะคะ ทำยังไงก็ได้ค่ะให้คุณยายปลอดภัยเนาะลองเข้าไปดูแลลองเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาครอบครัวนี้หน่อยค่ะ อืม ครับ